นางเอกชื่อดังของเราหายหน้าหายตาไปนาน
ล่าสุดกลับมาแล้วนะคะแล้วต้องบอกว่าการตอบคำถามของเธอนี่เฉียบคม
โอ้โหโดยเฉพาะข่าวลือนะคะที่มีเพจนึงนะคะ
ไปเขียนบอกว่าเธอเป็นนางเอกนะคะเรื่องเยอะนั่ง

ทั้งชื่อนางเอกดังหลายคนค่ะ

เมื่อวานนี้นะคะเจอตัวนักข่าวนักข่าว

มารีคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะ

เจอดราม่ามาตั้งแต่เด็กนะคะเรียกว่าตลอดชีวิตนะคะ
คือไม่ขอสนใจนะคะไม่ขอเอาเวลาไปเปลืองตรงนี้หรอกค่ะ
เอาเวลาไปตั้งใจทำงานดีกว่าไปฟังเสียงหน่อยค่ะ
ไม่รู้สึกอะไรทั้งนั้น
ไม่รู้สึกไม่กระทบอะไรทั้งนั้นไม่ค่ะมัน

เราเอาเวลาไปทำอะไรแบบที่มันมีผลต่อชีวิตเราดีกว่า
เราทำงานเราแสดงละครเราทำยูทูปเราทำอะไรต่าง

ก็คือทุกอย่างมันคือหน้าที่เราเราทำหน้าที่ของเราจบ

คือเมื่อวานนี้น้องคือเขาไปขับรถนะคะ
ก็จะแข่งรถนี่แหละค่ะก็เลยไปสัมภาษณ์นิดนึงค่ะ
ส่วนอีกประเด็นที่นักข่าวอยากรู้นะคะ
แต่ยังไม่ได้คำตอบก็คือเรื่องหัวใจของมาลีค่ะ
หลังจากที่ฝ่ายชายคุณพิษกาชัยเนี่ยค่ะลงรูป Happy Birthday มารี
นับเป็นโมเมนต์ที่แบบว่าโมเมนต์แรกเลยนะคะ

มารีก็ได้แจ้งทีมงานแล้วว่าไม่สะดวกค่ะ
นักข่าวก็เลยแบบว่าถามนิดนึงละกันเนาะ

นักแข่งนะคะว่ากิจกรรมความเร็วแบบนี้นะคะ
ฝ่ายชายก็มีเป็นห่วงบ้างหรือเปล่า

ไม่ค่ะคือมัน มันไม่ค่ะไม่
เขาไม่ค่อยยุ่งค่ะคือเขาแล้วแต่เราเลย
แต่ว่าก็ชีวิตเราเราอยากที่จะทำกิจกรรมอะไรก็
ก็เป็นความหวานแบบพอดีพอเหมาะพอเจาะนะคะ
ใช่ค่ะคุณผู้ชมไม่ธรรมดาจริงนะสาวคนนี้นะ
เป็นพิธีกรก็เก่งนะเล่นละครก็เก่งด้วยเหมือนกัน